ต้องเตือนกันแหละใครจะไปจอดรถหน้าบ้านใคร
ก็ต้องระมัดระวังอย่าไปรบกวนบ้านเขาด้วยนะฮะ
โดยเฉพาะการจอดไว้แบบยังติดเครื่องหรือว่าสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดขอนแก่นมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วไปจอดรถไว้หน้าบ้านคุณลุงแล้วไม่ดับเครื่อง
เจอคุณลุงตามมาเอาเรื่องถึงร้านข้าวต้มเลยนะฮะ

มันมีการแชร์ไว้ในเพจเฟซบุ๊คจึงจริง
นำมาโพสต์บอกว่าลุงสุดเก๋าทำตัวเจ้าถิ่นด่ากราดร้านข้าวต้ม
และเป็นภาพเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เมื่อเห็นคุณลุงคนนี้เดินเข้ามาด่าคนในร้านข้าวต้ม
แล้วก็ในเฟซบุ๊กระบุนะครับว่า
ใครก็ได้ในเมืองพลที่รู้จักร้านเฮียแกละตลาดโต้รุ่ง
ช่วยบอกตำรวจหรือใครก็ได้มาเอาคนบ้านข้างร้านไปเข้าคุกที
มันมาคุกคามจะเข้ามาทำร้ายแม่และพ่อที่ป่วยในบ้านหลายครั้งแล้วนะครับ
เคยมีครั้งหนึ่งไปกินข้าวร้านลุงแกละนี่แหละฮะแล้วไปจอดหน้าบ้านของลุงคนนี้
ลุงก็เดินออกมาด่ายังกับเราไปฆ่าใครมานั่นแหละ
ทั้งที่ที่ตรงนั้นเป็นถนนหลวงด้วยซ้ำพูดดีก็ได้
สาเหตุจอดรถถนนหน้าบ้านเขาด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ขออภัย
เขาใช้คำนี้เลยนะฮะแบบนี้มันก็เกินไป
ถนนก็ถนนสาธารณะใครจะจอดก็ได้
มีใครช่วยได้บ้างให้ช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วจริง
ขึ้นโรงพักไม่รู้กี่รอบแล้วและไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เลยนะฮะ
ที่เอาเรื่องนี้มาแชร์มีทั้งข้อความข้อมูลแล้วก็มีคลิป
เห็นไหมคุณลุงใส่เสื้อสีออกม่วงนะเข้ามาในร้านนะครับ
แล้วก็คุณป้าซึ่งเป็นพนักงานร้านเนี่ยโอ้ถือไม้ไว้เลย
กลัวคุณลุงจะเข้ามาทำร้ายร่างกายนะครับ
ส่วนคนที่เอารถกระบะไปจอดหน้าบ้านคุณลุง
ก็ผสมโรงในการด่าคุณลุงด้วยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของรถกระบะ
ที่ถูกคุณลุงเสื้อสีม่วงด่านะครับ
แล้วก็ไล่ทำร้ายเขาบอกแบบนี้
โดยเจ้าของรถกระบะบอกว่าตอนแรกไปจอดรถตรงหน้าร้านข้าวต้ม
แต่ท้ายรถกระบะมันเลยไปหน้าบ้านของคุณลุงคนนี้
หลังจากนั้นคุณลุงก็ออกมาด่าตามที่เห็นในคลิปเลยครับ

ผมก็ลุงเหมือนกันลุงด่าลุงนะฮะ
ผมก็เลยไปเลื่อนรถมาจอดฝั่งตรงข้ามร้านข้าวต้มซะเลย
แต่ยังไม่วายที่ลุงคนนั้นจะตามมาหาเรื่องนะครับ

แต่ผมก็ไม่ได้ตอบโต้ไปไม่อยากมีเรื่อง
ไม่อยากให้เป็นปัญหาใหญ่นะฮะแล้วก็อยากให้จบเรื่องนี้หลังจากนี้คงหลีกเลี่ยงที่จะไม่มากินข้าวต้มหรือมาทำอะไรแถวนี้แล้วอะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องจดจำเลยแหละนี่ขณะเขาย้ายไปจอดฝั่งนู้นนะ นี่เขายิ่งโดนแบบนี้เลยนะครับ
นี่คือพอไปคุยกับลูกค้าแล้วต้องไปคุยกับเจ้าของร้านด้วยนะ
เจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านข้าวต้มลุงแกละเนี่ยบอกว่าเปิดร้านมาหกสิบปี
มีปัญหาแบบนี้มาตลอดเลยตอนนี้ได้รับผลกระทบมาก
เพราะว่าไงคุณลูกค้าเขาไม่กล้ามากินสิ
ไม่อยากจะมีปัญหากับลุงข้างบ้านนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องเข้าใจคุณลุงเจ้าของบ้านด้วยนะนี่
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณลุงเจ้าของบ้าน

ไม่ได้ห้ามเลยใครจะมาจอดหน้าบ้านไม่เป็นไร
แต่รถกระบะคันที่มาจอดตามคลิปไม่ยอมดับเครื่องครับ
ประเด็นเดียวเลยคือไม่ดับเครื่องถูกไหม
นอกจากเสียงแล้วมันมีควันจากท่อไอเสียเนี่ย
ลอยปลิวเข้าบ้านเลย
เหมือนเป็นการรบกวนแล้วก็จะรมควันลุงด้วยซ้ำ
งั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าคนมาจอดหน้าบ้านลุงแต่ดับเครื่องนี่ลุงยังพอโอเคเหรอ อืมนะฮะ

จอดก็มาจอดนะฮะแต่ต้องดับเครื่องหน่อยนะครับ
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอลุงเดินไปบอกเจ้าของรถ
เจ้าของรถก็ไม่พอใจ
ลุงก็เลยโมโหก็ด่าไปตามคลิปที่ปรากฏนั่นแหละนะครับ
ส่วนกรณีกับร้านข้าวต้มเนี่ยจริงมันก็คือเพื่อนบ้านกันฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเองนะฮะ
ลุงยืนยันว่าลุงอยู่มาก่อนร้านข้าวต้มเปิดอีก
ส่วนสาเหตุที่ไม่ลงรอยกันเพราะทางร้านข้าวต้มเนี่ย
ไม่ปรับปรุงเรื่องของกลิ่นเหม็นกลิ่นอาหาร
เคยบอกแล้วและเคยร้องเรียนหลายครั้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่มันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยหน่วยงานก็ไม่มาดู
รวมถึงตัวร้านข้าวต้มเขาก็ไม่ยอมปรับปรุงเองด้วยนะครับ
ขณะที่ทางตำรวจนะก็เปิดเผยว่าหลังจากเห็นเหตุการณ์ในคลิปแล้วนะฮะ
เจ้าของร้านข้าวต้มได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับลุงหัวร้อนแล้ว
โดยให้เหตุผลบอกว่าลุงบุกเข้ามาในสถานที่ของร้าน
แล้วก็เหมือนจะทำร้ายร่างกายคนในร้าน
แล้วก็เห็นว่าไปทำร้ายร่างกายของเจ้าของรถกระบะ
ที่จอดอยู่หน้าบ้านลุงด้วย

จริงนะเรื่องแบบนี้มันก็พูดยากคือเข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละ
ฝั่งร้านค้าคือเขาก็ต้องมีลูกค้ามาใช้บริการมาจอดรถถูกไหม

เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ารถมาจอดแล้วยังสตาร์ทเครื่องไว้
กลิ่นมันก็มารบกวนมันก็เป็นเรื่องของควันเรื่องของมลพิษ

ถ้าไม่มีที่จอดรถก็ลำบากเหมือนกันนะ
คือก็เห็นใจร้านค้าแหละนะฮะแต่ก็ต้องเหมือนการประสาน
การเช่าที่ของหน้าบ้านเพื่อนบ้านก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้
แต่คนก็จะมองว่านี่มันถนนหลวงถนนสาธารณะรถคันไหนก็จอดได้
แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็เหมือนการจอดรถหน้าบ้านคนอื่น

ที่ต้องไม่เป็นการรบกวนไม่เป็นการกีดขวางอะไรเนี่ยนะฮะ
คือถ้าเกิดเป็นในหมู่บ้านบ้านจัดสรรต่าง
คือเขาจะกำหนดไว้เลยว่าให้จอดในโซนกำแพงบ้านของแต่ละคน
มันจะเป็นแบบนั้นแต่กรณีนี้พอมันเป็นร้านค้าไง
ในมุมคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง
คุณผู้ชมลองเสนอไอเดียมาหน่อยนะคะ